ยังไม่เท่ากับความโสดในวันวาเลน
โอ้โหนี่คุณจะโยงเรื่องอะไรกันบ้าง
เอาง่ายเลยอยู่ข้างนอกมันเจอฝุ่น
อยากเข้าไปนั่งในใจคุณผู้ชมจะได้ไหมคะ

ฝุ่นมันเยอะคุณบางพื้นที่นะ
ค่าฝุ่นเนี่ยทะลุไปแบบสองร้อยกว่าสามร้อยกว่า

ฝุ่นละอองขนาดเล็กสามร้อยแปดสิบกว่า

ถือว่าอันตรายต่อสุขภาพมากนะครับ

ใครไปทำกิจกรรมนอกบ้านแล้วเจอฝุ่นแบบนี้
ค่าฝุ่นที่มันขึ้นขึ้นลงเนี่ยมันก็น่ากลัวนะ
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวของเราค่ะ
ไปสำรวจที่พื้นที่พยาว
เพราะว่าพยาวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสามจังหวัด

ใช่ฮะ คุณดูสิเนี่ย ถูกปกคลุมด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ควันไฟ ควันไฟหนาทึบสภาพอากาศโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เริ่มแล้ว
เป็นหวัดคัดจมูกไอน้ำมูกไหลแสบคอแสบตากัน

เพราะว่าสถานการณ์ไฟป่าครอบคลุมไปแล้วทั้งหมด เก้า อำเภอของจังหวัดตาก
คุณดูสิภาพน่ากลัวมากนะฮะที่ตากเนี่ยนะครับ
รวมไปถึงในพื้นที่ป่าเหนือเขื่อนภูมิพลนะฮะ
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังกันเข้าไป
ดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายจุด

มากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง จุดนะ

ดับไฟก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าถึงสามชั่วโมงครับ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะทุ่มเทกำลังดับไฟป่า

แต่ก็ยังมีบางจุดนะมีคนลอบจุดไฟเผาไร่อ้อย
โดยวันนี้ปพได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้ไร่อ้อย
ใกล้กับบ่อทิ้งขยะขนาดใหญ่ของเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วดูสิทั้งกลุ่มควันพวกเศษขี้เท่าดำเนี่ยนะ
มันลอยมาแล้วมันลอยมามันก็ปกคลุมทั่วพื้นที่ไปหมดเลย
นี่ภาพนี้น่ากลัว ใช่ค่ะเห็นกลุ่มควันไฟเนี่ยทั่วชายแดนแม่สอดเลยนะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงกว่านะคะ
ถึงจะดับไฟที่อยู่ในไร่อ้อยได้สำเร็จ
แล้วปรากฏว่าไร่อ้อยรวมถึงป่าที่อยู่ข้างเนี่ย
มันโดนไฟไหม้เสียหายเป็นวงกว้างเลยค่ะแบบนี้
โอ้โหได้รับผลกระทบหนักจริงนะ
ใช่นะฮะต้องเตือนนะพี่น้องเกษตรกร
อย่าเพิ่งเผาอะไรนะวัชพืชอะไรต่างนะครับ